หันซ้าย เฮ้ย มองด้านซ้าย

เฮ้ย ไหนดูด้านขวาดิ

ฉันไม่อยากนอนคนเดียวมันเหงาใจ

ร้องได้ผมก็แปลได้
ผมร้อง พี่แปล ใช่ ถูกต้อง

แปะ เอ้แปะแปะเอ้แปะแปะ

นี่ตกลงเนี่ยคือใส่วิกเพื่ออะไร

แต่ผู้หญิงก็ไม่ชอบผู้ชายหัวล้านไง

มีผมอะแต่ไม่อยากให้ผมยุ่งอะทำไงวะ
ไม่อยากให้ผมยุ่ง ไม่อยากให้ผมยุ่งก็ทำตัวว่างดิ เออ

ก็จะต้องต้องว่างๆผู้หญิงจะได้อยู่กับเรา

กล้วย มันจะกล้วยได้ไง
นี่คือหวี หวี

หวีให้สยายหวีให้สลวย

จริง นะนะ แต่ผมเห็นนะทำท่าเหมือนจะคันเนี่ยอันเนี้ยถูกมากเลย หวีเสนียด ฮะ

น้าไปไหนอะ ไปไหน นี่ อะไรกัน ไปเอาหวี
มีหวีอีก เออ มีอีกอันไม่เชื่อหยิบมาดิ นี่ไง จริงดิ เฮ้ย ไหนอะ เฮ้ย
น้าไปไหนเนี่ย พูดไปเรื่อยไป เฮ้ย จริง มันมีอีกอัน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
ราคาถูกที่สุด เฮ้ยนี่มันใส่น้ำได้ด้วยนะ

เพราะว่าเป็นหวีแบบมีตุ่ม อืม เอ้า

กัน ทุกท่านซื้อไปใส่น้ำมันมีตุ่ม

ผมจะสยายสวยงามนะ ฮะ ค่ะ

หนังเล่นหรือไงเนี่ยฮะ อันนี้แบบก้างปลาราคาถูกที่สุด
เฮ้ยของผมถูกกว่า
อิมิลี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นหวีเสนียดครับผม
สางเหาได้ด้วยคนโบราณจะรู้
อ่า ใช่ใช่ใช่ ไอ้นี่เป็นเหา
อันนี้ถูกที่สุด นี่ถูกสุด ถูกกว่า

เข้าไปสวีวีวิงข้างในเลยฮะ อ๋อได้ครับ นี่คือหวีจากเอมิลี่ค่ะทั้งสามแบบค่ะ
เป็นคำถามข้อที่สี่ของคุณตะวันค่ะคำถามข้อนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
หวีทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนถูกสุดคุณ?
อันนี้เคยใช้ อันนี้เคยใช้ อันนี้หวีห่าง อันนี้ห่างหน่อยสำหรับแบบ
เออวิสับวิเสยวิสับวิเสยไปเลยข้างหลัง

งั้นคุณตะวันเลือกหวีแปลง

เลือกหวีแปลงจากเอมิลี่เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เอาละมาดูที่ไอ้หวีเสนียด
หวีเสนียดที่คุณตะวันไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาท ว่าอุ้ย

หวีก้างปลาที่คุณตะวันไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สี่สิบ

หวีแปลงที่นิยมใช้กันในสุภาพสตรี

และราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่าไหมถูกกว่า หวีแปรงเป็น
ที่ถูกที่สุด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
เจอโจทย์คำถามข้อที่เด็ดเข้าไป
คุณตะวันถึงกับหน้าเวอ

ช่วงหน้ามาลุ้นกัน